เริ่มต้นเดือนใหม่กับสถานการณ์วันสุดท้ายของพายุฤดูร้อน
หลังจากนั้นพรุ่งนี้จะกลับมาร้อนอีกครั้งนะคะ
จากการตรวจสอบเส้นทางของอากาศวันนี้พบว่า
ลมหนาวจากประเทศจีนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย
กับลมทะเลที่พัดพาเอาความชื้นเข้ามา
และอากาศร้อนที่ยังคงอยู่ในประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
วันนี้ฝนตกชุกค่ะช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ

ส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
อุณหภูมิวันนี้ถือว่าลดลง
หลังจากที่ฝนตกมาตลอดสุดสัปดาห์
ลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
วัดได้ที่พื้นที่ภาคเหนือค่ะ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครแม้ว่าช่วงเช้าฟ้าจะเปิด
แต่ช่วงบ่ายมีฝนหนักที่สุด

ดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงวางแผนการเดินทางด้วยนะคะ
วันนี้ฝนตกชุกแต่วันพรุ่งนี้จะกลับมาร้อนอีกครั้ง